พี่มิ้วคุณผู้ชมเที่ยวไปเที่ยวมา
ออกมาหน้าร้านปรากฏว่าโดนกระทืบครับ
คือมีคนรุมกระทืบเขาจนน่วมเลยฮะ
เบื้องต้นปมเหตุมาจากผู้หญิง
ทะเลาะเรื่องผู้หญิงไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ

คือมีเพจดังเอาคลิปนี้มาโพสต์ครับ
บอกว่าผิดถูกควรใช้กฎหมายจัดการหรือเปล่า

เดี๋ยวภาพลักษณ์การท่องเที่ยวจะไม่สวยนะเนี่ยแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มสามมกราคม

คนอินเดียที่เขาไปเที่ยวแล้วเขาโดนกระทืบเนี่ยนะ
เห็นว่าก่อนหน้านั้นด้วยความที่เขาเมา

แล้วไปเต้นกระแสกับนักเต้นอินเดียเป็นผู้หญิง ค่ะ
และคงมีเรื่องทะเลาะกันมีปัญหากับผู้จัดการร้าน
ร้านก็เลยไล่ให้ออกมาแล้วมาทะเลาะกันหน้าร้าน
หลังจากนั้นมีข้อมูลบอกว่า
นักท่องเที่ยวกลุ่มดังกล่าวเอาขวดเบียร์ฟาดหัวผู้จัดการร้านครับ
คือเมาแล้วไปกระเซาเยาว์แห่กับนักเต้นอินเดียผู้หญิง

ก็เลยเอาขวดเบียร์ไปฟาดหัวผู้จัดการเลือดอาบ
ดังนั้นที่เห็นอยู่นี้คือถูกเอาคืนครับ
รุมสกรรมเจ็บสะบักสบอมนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบครับจุดเกิดเหตุ
เป็นร้านที่เปิดชั้นล่างเป็นร้านอาหาร
พบกับนายเอ็ดอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของบาเบียนะฮะ

เขาบอกว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วหลายวัน
ก่อนที่จะมีการเอามาโพสต์และแชร์กันถูกพูดถึงกันเยอะ

กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเขาเมากันมาอยู่แล้วนะคุณนักข่าว
คุณผู้ชมเขาขึ้นไปที่ไนท์คลับ
เพราะชั้นล่างเปิดเป็นร้านอาหารเขาอิ่มกันมาแล้วไง

แล้วทะเลาะกับผู้จัดการร้านทะเลาะกันอย่างหนัก

ผู้จัดการเขาเลือดอาบแล้วมันก็ชุนละมุนกัน
จนกระทั่งตำรวจท่องเที่ยวมาระงับเหตุ
แล้วพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลครับ ตำรวจท่องเที่ยวมาแล้วก็เจ้าของร้านเขา

เขาบอกว่าอินเดียตีกันกับอินเดียนะฮะ ค่ะ
คือร้านที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุชื่อว่าร้าน
เหตุการณ์นี้ครับมีพยานหลายคนก็ยืนยันตรงกัน
ว่าน่าจะมาจากเรื่องของผู้หญิงที่
ฝ่ายคนเจ็บไปลวนลามผู้หญิงที่ไนท์คลับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
แล้วเขาเอาขวดเบียร์ไปฟาดหัวผู้จัดการก่อน

เหตุการณ์นี้เจ็บทั้งหมดสี่คน
ในสี่เป็นผู้จัดการร้านก็คือคนที่โดนขวดฟาดหัวนั่นแหละฮะ
อีกสามเป็นฝั่งวัยรุ่นอินเดียนั่นเองนะครับ

ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้เอายังไงดีสองฝ่าย

ไม่ประสงค์จะแจ้งความครับ
ที่สำคัญถึงตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหมด

เขากลับประเทศหมดแล้วครับ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคม สี่ทุ่ม
ตอนนี้ไม่อยู่เมืองไทยแล้วไปแล้ว